ของเราวันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องดีเกิดขึ้นในวงการบันเทิงค่ะ
นั่นก็คือคุณอ๋อมอักขพันธ์นั่นเอง
พระเอกสุดหล่อของเราตอนนี้ละทางโลกแล้วนะคะ

แล้วก็จะบอกเลยนะคะว่าจะบวชเป็นระยะเวลาเก้าวันค่ะ
พระเอกหน้าไทยวัย สามสิบเอ็ด ปี ออมอรรคพันธ์ ณ มาศ
ถือเลิกดีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร

และใช้ชีวิตในผ้าเหลืองเพื่อศึกษาพระธรรม
คำสอนของพระพุทธศาสนาที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหาร
ท่ามกลางคนในครอบครัวและพี่น้องทั้งในและนอกวงการ
ร่วมอนุโมทนาบุญกันเป็นจำนวนมาก
เช่นเวียสุกลวัฒน์ไม้พัทรเดช
เขตธาราเขต เอมมี่กลิ่นประทุม
หยกธัญกันกีต้าซีรีพิษ
และนางเอกร่วมช่องคนสนิทเปรี้ยวทัศนียาเป็นต้น
โดยพระอ๋อมได้รับฉายาทางธรรมว่าอัคคธรรโม

โดยตั้งใจใช้ชีวิตใต้ร่มกาสาวพัสศึกษาพระธรรมเป็นเวลา เก้า วัน